ไปดูเรื่องของเด็กชายอายุ สิบสาม ปี คนนี้กันบ้างค่ะ ที่พระนครศรีอยุธยาคือญาติญาติก็ไม่พอใจนะคะ อยากได้ความเป็นธรรมในเรื่องนี้บอกว่าถูกอาสาสมัครไประงับเหตุทะเลาะวิวาท แต่ผิดคนค่ะ กลุ่มที่ทะเลาะวิวาทเนี่ยพอเห็นอาสาสมัครเข้าไปเห็นคนเข้าไปก็หนีกันไปละ แฮะ หืมครับ ต่เด็กอายุ สิบสาม อยู่ตรงนั้นถูกจับนะคะเอามือไขว้หลังเอาเท้าเหยียบ
ยบกลางหลังแล้วเอาปืนทุบด้วยหนึ่งครั้งแล้วยังโดนข่มขู่ด้วย เนี่ยค่ะญาติเขาก็ไม่ยอม นี่เป็นภาพตอนที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยวิ่งไปละ กลุ่มที่ทะเลาะวิวาทแตกกระเจิงกระจัดกระจายกันไปนะคะยายของเด็กค่ะนางสาวบุญตานะคะบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยอสมาระงับเหตุทะเลาะวิวาทตรงด้านขโอ้โหหลายอย่างครับ้างที่ว่าการอำเภอวังน้อยที่พระนครศรีอยุธยา จับตัวค่ะแต่ว่าล็อกผิดคนไปล็อกหลานอายุสิบสามปีกำลังวิ่งเล่นอยู่
แถวบ้านห่างจากตรงจุดนี้ห้าร้อยเมตรเท่านั้นเอง แล้วล็อกตัวแล้วจับกดนอนลงกับพื้นเอามือไขว้หลังเอาเท้าเหยียบกลางหลังเอาปืนทุบหลังหนึ่งครั้งคุณยายบอกอย่างนี้
ทำแบบนี้กับเด็กหวาดกลัวเลยค่ะร้องตะโกนบอกไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้
สุดท้ายเนี่ยทางอาสาสมัครถึงได้ปล่อยตัว
พอหลังเกิดเหตุพอยายรู้เรื่องเนี่ยนะคะก็เลยไปสอบถามกับอสคู่กรณี
ก็อ้างว่าเป็นการระงับเหตุทะเลาะวิวาทคือก็คุยกันจนแบบมีการโต้เถียงกันเกิดขึ้นนะคะ
ยายบอกว่าทางอศเนี่ยข่มขู่บอกว่าถ้าจะเอาเรื่องให้ไปแจ้งความกับตำรวจเลย
ยายก็เลยอยากขอความเป็นธรรมเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นยายบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องค่ะ

เนี่ยค่ะ แต่ว่าผิดคนนะคะ นะคะอืม
ก็ทั้งถูกจับล็อกตัวด้วยแล้วก็ถูกข่มขู่ด้วยแต่ว่าผิดคนนะคะ
น้องกล้าเด็กชายอายุสิบสามปีเปิดใจค่ะบอกว่ากำลังวิ่งเล่นอยู่กับเพื่อน
ก็เห็นอศเข้ามาระงับเหตุเขาก็ไม่ได้เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้
แต่ตกใจก็วิ่งหนีนะคะวิ่งหนีแล้วมีอสคนหนึ่งมาจับกลุ่มน้องกัปตันเพื่อนอายุสิบสามปี
ก็ตนเองก็ยกมือไหว้ขอร้องนะแต่กลับถูกอศหันมาจะทำร้ายค่ะ

มีพวกอาสาวิ่งออกมา แล้วก็ถือกลวยมา แล้วก็ไล่ป้างไปทั่วครับ คุณนี่แหละ อ่า เหรอ
แล้วก็ไปไปล็อกตัวน้องผมครับ อืม

ต่อ ผมก็บอกว่าปล่อยน้องผมครับน้องผมไม่เกี่ยว งั้นพูด

มาเอาปืนเขาสั่งให้หมอบลงครับ
น้องผมก็ย่อลง แล้วปืนกระทุ้งหลัง

มีเด็กสามคนนะคะที่ถูกล็อกตัวแล้วก็ถูกทำร้าย
กัปตันเนี่ยหนึ่งในนั้นก็ให้ข้อมูลตรงกันกับอีกสองคนเลยบอก
ก็เห็นวัยรุ่นสองกลุ่มขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมาทะเลาะกันตรงหน้าอำเภอ

กลุ่มวัยรุ่นก็ต่างคนก็ต่างหลบหนีกันไปคนละทิศคนละทาง
ศเข้ามาจับเขากับเพื่อนที่กำลังเล่นกันอยู่
ที่เหลือก็เลยรีบขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปบอกย่าค่ะ

พนักงานสอบสวนรับเรื่องลงบันทึกประจำวันเอาไว้แล้ว
เดี๋ยวหลังจากนี้จะเรียกทางอศคู่กรณีมาสอบสวนนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามตำรวจจะปฏิบัติหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา
และให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะ